คุณผู้ชมครับกฎหมายไซเบอร์พรบไซเบอร์
ผ่านขั้นตอนของสนชไปฉลุยเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ก็มีประชาชนและมีความห่วงใยว่า
กฎหมายจะไปริดลอนสิทธิเสรีภาพหรือเปล่า
หรือว่าเจ้าหน้าที่มีอำนาจเกินขอบเขตหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัน

ก็ออกมายืนยันนะครับว่าพรบไซเบอร์
ละเมิดเสรีภาพของประชาชนในการใช้ออนไลน์
แต่เป็นการป้องกันภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้น
จากกลุ่มคนที่มีเจตนาที่ไม่หวังดีเท่านั้นนะครับ

เชี่ยวชาญด้านกฎหมายได้ออกมากล่าวถึงกระแสโซเชียล
ที่มีการแชร์กันแล้วก็ต่อต้านเรื่องของพรบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
ที่ผ่านการเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชแบบฉลุยเลยนะ
เนื่องจากกังวลบอกว่าจะคุกคามเสรีภาพในการใช้ออนไลน์
โดยยืนยันว่าเนื้อหาร่างพรบฉบับนี้จะเน้นดูแลป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์
ระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ
ระบบสาธารณูปโภคสาธารณสุขขนส่งและระบบการเงินรวมถึงความมั่นคง
ไม่ใช่ระบบคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลทั่วไปของประชาชนนะครับ
รวมทั้งกำหนดข้อปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปตรวจสอบดูแลหรือแก้ไข
กรณีเกิดภัยคุกคามไม่ใช่ว่าอยู่เจ้าหน้าที่จะบุกบ้าน
ไปยึดคอมพิวเตอร์ได้เลยไปตรวจสอบซอฟต์แวร์อะไรได้เลย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องเป็นไปตามคำสั่งของศาล
หรือได้รับความยินยอมจากเจ้าของระบบหรือผู้ครอบครองสถานที่นั้น
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการตามภาระการได้นะครับ
นี่คำชี้แจงของอาจารย์ภัยบูล
ส่วนประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพรบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
ของสนชซึ่งเป็นผู้เสนอนั่นก็คือนางสวนีสุวรรณชีพ
บอกว่ากฎหมายฉบับนี้มีการกำหนดประเภทของภัยคุกคามไว้ชัดเจน สาม ระดับ
ได้แก่ระดับเฝ้าระวัง
คือทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ
การให้บริการของรัฐด้อยประสิทธิภาพลง
ระดับร้ายแรงคือการทำให้ระบบที่เกี่ยวข้องกับ
ให้บริการด้านความมั่นคงของรัฐความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เศรษฐกิจการสาธารณสุขความปลอดภัยสาธารณะไม่สามารถทำงานได้
แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือระดับวิกฤตนะครับ
แบ่งเป็นสองกรณีได้แก่การโจมตีระบบ
ส่งผลกระทบรุนแรงต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ
ทางสารสนเทศของประเทศเป็นวงกว้าง
ทำให้การทำงานล้มเหลวทั้งระบบ
มีความเสี่ยงที่จะลุกลามไปโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอื่นของประเทศ
ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน

ทำให้ประเทศตกอยู่ในภาวะคับขัน
ก่อการร้ายการรบหรือการเกิดสงคราม
นี่แหละฮะเขาเลยแบ่งประเภทของภัยคุกคามไว้ชัดเจน สาม ประเภท สาม ระดับแบบนี้
เพื่อการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับ
และสำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไซเบอร์
มีอำนาจสามารถเข้าตรวจสอบสถานที่
ขอข้อมูลทำสำเนาหรือตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ได้
ตลอดจนสามารถยึดอายัดอุปกรณ์
หากนะต้องบอกแบบนี้หากมีเหตุสงสัย
แต่ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ครอบครอง
และที่สำคัญที่สุดคือตามอำนาจคำสั่งสาร
ยกเว้นกรณีภัยคุกคามในระดับวิกฤตเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนเรื่องของประธานคณะกรรมการเจ้าหน้าที่
แน่นอนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ